แต่ว่านอกจากที่นี่ก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะที่เขาไปแห่ตีเลขเด็ดกันก็คือพิธีบวงสวงครูบาศรีวิชัยที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
ที่วัดบวกครกใต้ตำบลท่าวังตานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะ
มีพิธีบวงสวงพระครูบาศรีวิชัยที่ทำมาจากทองเหลืองขนาดกว้าง สามจุดสองศูนย์ เมตร สูง สี่จุดสามศูนย์ เมตร หนัก สอง ตัน
นำไปปฏิสถานให้กับประชาชนและคณะศรัทธาได้บูชาที่วัดนะคะ
โดยงานนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณจากคณะศรัทธาที่เชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพเป็นเงินกว่า แปดแสน บาท
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มากราบไหว้ขอเลขเด็ดตามรอยขีดขวนบนองค์พระ
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปดูจุดเกิดเหตุกัน

เฮ้ยเลขอะไรล่ะ

เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่รอยขูดขีดหรือเปล่า?

ขูดขีดเป็นอะไรที่ชัดเจน

คือชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าใครทำ
เป็นรอยขูดขีดหรือว่ายังไงต้องเรียกประกันมาเคลมไหม

แต่ละคนก็แบบจริงจังขมักเขม่นนะขนาดนั้นล่ะ
บางทีมันก็ดูแบบมัน
ขีดขวนนี่เป็นรอยแบบนี้เหรอดูตั้งใจไปไหมใช่ไหม
แต่เขาเชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุเป็นอะไรที่

แล้วแต่วิจารณญาณเชื่อตัวไหนได้ก็แล้วแต่
มีคุณผู้ชมบอกให้คุณชนะถูน้องใบตอง เอายื่นแขนมา

ยื่นแขนมา ได้แล้วได้แล้ว เห็นยังเห็นยัง
ได้ขี้ใครมาแล้วเนี่ย เป็นปืดเลยเต็มนิ้วเลยเนี่ย อันนี้แน่ๆเลยใช่ไหม เนี่ยแล้วคุณผู้ชมบอกฉันเอาแป้งโรยคุณชนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอามาปะเนี่ย

ต้องไปค่อย ดูทีหลัง เดี๋ยวไปโรยข้างนอก ค่ะ